คุณผู้ชมคะในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะ
มาตรการต่างก็เน้นให้คนอยู่บ้านซะเยอะหน่อย

แต่ว่ารักษณะแบบนี้ทำให้พี่แท็กซี่เขาบอกว่าเขาก็ขาดรายได้เยอะมากจริงนะ
เนี่ยจอดทิ้งไว้สองร้อยกว่าคัน
คุณผู้ชมเห็นไหมคะไหนจะย่าไหนจะแบบเถาวันคือเลื้อยเข้ารถไปแล้วอะ

นี่คือที่จอดรถของสหกรณ์บวรแท็กซี่ที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครเห็นไหมบางคัน
ครับ เนี่ยโอ้โหเถาวันเลื้อยเข้าไปข้างใน

เพราะว่าถ้าเอาไปใช้เนี่ยนะบางคันถึงขั้นต้องซ่อมเป็นแสนนะ

ถ้าจะเอาไปใช้ซ่อมเป็นแสนค่ะ
นายถาปกรณ์อัศวะเลิศกุลอายุห้าสิบสี่ที่ปรึกษา สหกรณ์บวรแท็กซี่ และ สหกรณ์ ราชพฤกษ์แท็กซี่บอกว่าผมไม่ถ่ายแล้วเดี๋ยว ภาพเบลอไม่ค่อยชัด
รถแท็กซี่ที่มาจอดทิ้งไว้บางคันทิ้งไว้ตั้งแต่วิกฤตโควิด สิบเก้า ช่วงแรก สองปีค่ะ โอ้โห
ปีจริงเพราะว่าเขาไม่สามารถสู้ค่าครองชีพที่มันไม่สอดคล้องกับรายได้
การระบาดรอบสามทำให้แท็กซี่ที่เป็นสมาชิกของทั้งสองสหกรณ์ แปดพัน กว่าคันคุณผู้ชม
หยุดวิ่งเอารถมาคืน
ทีนี้ค่ะ ทางสหกรณ์เขาก็บอกว่าช่วยหน่อยได้ไหมล่ะ

หน่วยงานรัฐช่วยหน่อยได้ไหมล่ะ
กระทรวงพลังงานยื่นมือมาช่วยคนขับแท็กซี่หน่อย
ครับ ตอนนี้เขาไม่มีแรงจะสู้แล้วข้าวไม่มีจะกินด้วยซ้ำ
อกจากนี้บริษัทไฟแนนซ์ช่วยหน่อยได้ไหมล่ะบรรเทากันหน่อย
เรื่องของการผ่อนชำระในแต่ละงวดน่ะ คือพอแท็กซี่เอารถมาคืน
สหกรณ์ก็แบกรับภาระ ค่างวดที่ต้องส่งอะค่ะทั้งหมด
เพราะว่าคนขับแท็กซี่เขามาเช่าขับทุกวันเขาก็ไม่คุ้มค่าเช่า

แล้วสหกรณ์ที่เขาซื้อรถเอาไว้เพื่อให้คนขับแท็กซี่เช่า

มันก็เป็นทอดกันมาแบบนี้คุณผู้ชม

ล็อกดาวน์ห้ามเดินทางไม่เปิดร้านอาหาร

แท็กซี่เขาก็เนี่ยไม่สามารถขับไปไหนได้
ประเด็นคือถ้าเร่งฉีดวัคซีน
ประชาชนจะกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติมากยิ่งขึ้น
แท็กซี่เขาก็จะมีรายได้มากขึ้นครับ

ตั้งแต่เดือนกุมภาปีที่แล้วนะครับ

ความเสียหายเกิดขึ้นเยอะมาก นะครับ
คนขับก็ได้ทิ้งภาระให้กับองค์กร
เพราะว่าทางไฟแนนซ์ก็ต้องมาบี้กับทางสากร
เพราะว่าสากรต้องเป็นคู่สัญญากับไฟแนนซ์ นะครับ
แล้วก็ตอนนี้คนขับได้กลับไปทำไร่ทำนา
เนื่องจากว่า ผู้โดยสารในกรุงเทพมันหาเงินยากขึ้น

ไม่แน่ใจเหมือนกันเลยนะว่าเดือนนี้จะรอดหรือเปล่า เพราะชัก

ถ้าเราไม่วิ่งเราก็ไม่มีกิน
และลูกและหลานที่เกิดมาแค่สิบกว่าวันจะกินอะไรอีกอะ
ก็อยากให้ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใจดีมาช่วยอุ้มสหกรณ์ของเราไว้
สากรเขาจะได้ อุ้มเราด้วยว่าเราจะได้เออ เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียของเราไปได้ไง
อืมคุณผู้ชมคะ รายได้กับรายจ่ายของคนขับแท็กซี่เนี่ย ครับ
ถ้าลองเปรียบเทียบกันดูนะคุณผู้ชม
ค่าแก๊สวันละหกร้อยค่าเช่าวันละสี่ร้อยถึงเจ็ดร้อยนี่คือรายจ่ายนะครับ
รายรับอะค่ะปกติคนขับแท็กซี่จะมีรายได้ก็เมื่อหักค่าแก๊สหักค่าเช่าแล้ว
จะอยู่ที่วันละพันสองพันอะไรแบบนี้
แต่พอโควิดสิบเก้าระบาด พอหักค่าแก๊สหักค่าเช่า เหลือวันละร้อยค่ะครับ
รายได้วันละร้อยวันละสองร้อยไม่เกินนี้ค่ะ
เขาก็ไม่คุ้มเนอะอืมอ่า
ก็ต้องสู้ไปด้วยกันนะฮะ

นี่ตามถนนวิภาวดีข้างทางนี่ก็จอดกันเต็มอยู่เหมือนกัน นะ ใช่ใช่